คุณผู้ชมไปต่อกันเลยค่ะไปดูคลิปที่วัยรุ่นเขายกพวกตีกันกลางถนนเลยนะคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรสาครแล้วมาแบบครบเลยค่ะ
ทั้งระเบิดก็มีมีดก็มาอีลุงตุงนังกันเป็นยังไง
ครบเลยมาครบค่ะดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
โอ้โห อะเนี่ยคุณผู้ชมแหม ต่อให้เราเห็นไม่ได้ใกล้มากนัก
แต่ดูสิคะในมือเนี่ยถืออาวุธครบจริง
ยังกับหนังเรื่องอันตภัณฑ์ครองเมือง เออแล้วคนโพสต์เนี่ย
ดิฉันอ่านเป็นกรอนได้เลยนะคุณผู้ชมคือเขาก็เขียนอ้าวลุ
เสียงพวกพ้องกล้องดังสั่งให้บุกพอตำรวจมาหยุดวิ่งหนีไม่มีหัน
พอโดนจับที่บ้านมาประกันพวกพ้องกันหายจ้อย
เอ่ยดิฉันเติมไปด้วย เนี่ยค่ะ จุดจุดจุด
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ใกล้ใกล้สำนักงานสรรพากรพื้นที่สมุทรสาครสอง
ที่ถนนเพชรเกษมฝั่งขาออกที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ทีมข่าวของเราอินบ็อกซ์ไปถามเลยคนโพสต์นี่แหละ
คุณสาธิตใช่ไหมสถิตดีก็ inbox ไปถาม
ก็ระบุว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนบ่ายสามโมง
ตอนแรกคุณสาธิตที่เป็นคนโพสต์เนี่ยนะ
เขาก็นั่งอยู่ในร้านได้ยินเสียงเป็นเสียงระเบิด
คุณสาธิตก็หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดหรือเปล่า
เลยออกมาดูในมือก็ถือโทรศัพท์อยู่ด้วยไงคะ
เห็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่ฝั่งตรงข้ามโอ้โหวิ่งกรูข้ามมา
วัยรุ่นที่อยู่ฝั่งนี้ก็ไม่ได้หนีนะ
ก็กรูเข้าไปก็ก่อเหตุกันกลางถนนแบบนี้ค่ะ
มีดตะขอมีดดาย่าฟันกัน
คุณสาธิตคนโพสต์เนี่ยบอกว่าจากการที่ดูแล้ว
ไม่น่าจะมีคนบาดเจ็บเพราะว่าฟันไม่โดน
ทุกคนใส่แขนยาวใส่ขายาว

แต่ดูทรงแล้วอายุไม่น่าจะเกินสิบแปดปี
ก็เป็นกลุ่มคู่อริกัน
คือเขาบอกว่าเหมือนกับนัดกันมาล้างแค้น
แต่ไม่นานค่ะตำรวจก็มาเห็นไหม
พอตำรวจมาเสร็จแล้วไอ้ที่วิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยคือวิ่งหนีตำรวจนะคะ
ได้ยินเสียงหวอรถได้ยินเสียงไซเรนแล้วดูสิคะ
ทั้งวิ่งหนี แล้วก็เนี่ยตำรวจก็พยายามตามนะคะ ส่วนทางด้าน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนก็โพสต์เหมือนกันค่ะแจ้งประชา
กรณีที่มีคลิปวิดีโอนักเรียนอาชีวะก่อเหตุทะเลาะวิวาส
ช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งของวันที่ สิบ มิถุนายน
ตำรวจสพกระทุ่มแบนร่วมกับอาจารย์ สถานศึกษา
งานป้องกันเทศบาลนครอ้อมน้อย
ก็ร่วมกันทำงานแบบบูรณาการเลยนะคะ
เพื่อป้องกันเหตุนักเรียนทะเลาะวิวาส
ตามเส้นทางที่นักเรียนอาชีวะเขาใช้เป็นเส้นทางในการเดินทาง
คือเจ้าหน้าที่จะไปประจำจุดป้องกันเหตุ
ตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งคุณผู้ชมไปจนถึงห้าโมงเย็น
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุตำรวจแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อยู่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันเหตุ
ห่างจากตรงนั้นเนี่ยตรงที่เกิดเหตุเนี่ยสักห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ดังนั้นพอเกิดเหตุตำรวจก็เลยไปได้เร็ว
แล้วก็ไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทันสุดท้ายจับมาได้ห้าคน
ตำรวจบอกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นก็ต้องแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครอง
แล้วเดี๋ยวก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีความผิดด้วย
แต่อย่างไรก็ตามค่ะมีการบอกผ่านทางผู้ปกครองแล้วนะ
ให้มารับทราบพฤติกรรมของลูกหลาน
บอกทางอาจารย์ให้อาจารย์มารับทราบพฤติกรรมของนักเรียน
แล้วมีการทำข้อตกลงร่วมกัน
จะได้หาแนวทางในการแก้ไขต่อไป
คือหลังจากที่ ได้รับตัวคือพอเปรียบเทียบปรับแล้วเนี่ย
สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้คือต้องหาแนวทางว่าจะทำยังไง

เพราะว่าเอาจริงตำรวจเองสถานศึกษาเอง
มีการบูรณาการร่วมกันแล้วอยู่ประจำจุดต่างอยู่แล้ว
พูดไปมันก็มันก็ซ้ำซากนะพูดมาหลายปีแล้ว
แล้วเปิดเทอมทีไรมันก็เป็นแบบนี้ทุกปีเลย
อ่านข่าวตลอด ตลอดเลยนะครับ